ค่ะ เมียว น้องแมวหลายคนเลี้ยงแมวแล้วก็ตกเป็นทาสแมวหลงรักหัวปักหัวปั๊ม แมว
ไม่ใช่แค่สาธุชนคนธรรมดาอย่างเรานะคะพระท่านก็อยากจะเลี้ยงแมวเหมือนกันละมั้งคะ
นอนนอนไปแล้วไปอยู่ในย่ามพระคุณเจ้าแล้ว โมส่งลงย่าม
ไปเลย ส่งแมวลงย่ามไปเลยมีคาถาส่งแมวลงย่ามด้วยเหรอ แล้วยังไงอะน้องต้องไปอยู่วัดแล้วเหรอ
จะเป็นแมววัดไปแล้วอะตอนนี้กลายเป็นแมววัดแล้ว
คือน้องมานั่งมานั่งอยู่ตรงนี้ไงอาจจะมาร่วมฟังสวด
พระท่านเห็นว่าเออเนี่ยบ้านนี้นะ
อาจจะมีแมวเยอะแล้วเดี๋ยวอัตมาเอาไปช่วยเลี้ยง

ดิฉันว่าจริงพระท่านอาจจะเป็นธาตุแมวอยู่แล้วเนาะ
เพราะว่าปกติที่วัดก็จะมีแมวเยอะไง
แล้วพอเห็นแมวน่ารักอะพอมาสวดที่บ้านแล้วก็เห็นแมวน่ารักก็เลยอยากหยอก
คือแมวเวลาเล่นชอบหยอกเอาไปใส่กระเป๋าใส่ถุง
มันจะพยายามหาทางของมันมันจะตลกไง
แล้วธาตุแมวส่วนใหญ่ก็มักจะชอบแกล้งแมว

ท่านเลยขอบินทบาทแมวกลับไปเลยหนึ่งตัว ใส่บาทเหรอ

หยอกล้อกันเล่นหยอกล้อกันเล่น